คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูเรื่องของสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญากันหน่อย

เพราะว่าเวลามีการจัดอันดับเรื่องลักษณะแบบนี้เนี่ย
ประเทศไทยนี่ถูกจับตามองตลอดเลยนะ ถูกต้อง
ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่เขาก็ไปจับกลุ่ม
คนที่กระทำความผิดนะคะได้ของกลาง

ต้องใช้คำว่าล็อตใหญ่จริงมูลค่านับสิบล้านบาทเลยค่ะ
กอรมนได้จัดทำบัญชีพื้นที่ที่มีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาสูงสุดนะคะ
ทั้งหมด สี่สิบเอ็ด แห่ง ยี่สิบเอ็ด จังหวัดค่ะ
ทีมข่าวเฉพาะกิจของเราก็เลยลงพื้นที่
สุ่มสำรวจไปยังแหล่งการค้าและท่องเที่ยวริมชายหาดพัทยาใต้
ภายในร้านมีกระเป๋าเพียบแบรนด์ดังหลายแบรนด์เลยค่ะ
พอตัดสินใจซื้อกลับไม่มีคนมาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของร้าน
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทีมข่าวบอกว่ายังขายให้กับชาวต่างชาติอยู่เลย
ทำไมพอนักข่าวของเราไปขอซื้ออ้าวไม่มีคนขายซะงั้น
มีแบรนด์ดังเพียบนี่มันมาลงอยู่แต่ไม่รู้ใครไงมันแปลกหน้า
เขาก็รู้นะว่าสิ่งที่ขายอยู่เนี่ยมันผิดกฎหมาย
เขาก็เลยมีลักษณะของการระแวดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา

แต่ทีมข่าวของเราไม่ย่อท้ออีกวันหนึ่งไปอีก
ปรากฏว่าของแบรนด์เนมหายไปแล้วค่ะ
อ้าว เอากระเป๋าอื่นมาวางขายแทน

เพราะว่าเป็นวันเดียวกันกับที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุงและกอรมนไปจับ
คนที่ขายสินค้าที่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
ภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดังแถวนั้นพอดี
ทำไมรู้อะ แถวนั้นเลย
สามารถจับกลุ่มร้านค้าที่ขายของละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาได้ สามสิบหก ร้าน
ของกลางทั้งหมดหลายอย่างคุณผู้ชมค่ะ
รองเท้านาฬิกาข้อมือเป็นหมื่นชิ้นเลยนะคะ
มูลค่าไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาท
ตัวแทนเจ้าของแบรนด์ต่างไปชี้เป้าเองเลยค่ะ
ว่าสินค้าตัวไหนที่ไม่ได้ผลิตแต่มีโลโก้
หรือสินค้าตัวไหนเป็นสินค้าก๊อปปี้บ้าง

อะไรแบบนี้ค่ะบางทีก็คือปลอมแบบปลอมอะ

นี่ไงเขาตรวจกันแบบจริงจัง นะคะ
ผู้ค้าทั้งสามสิบหกร้านเข้าข่ายเป็นผู้จำหน่ายสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญารายใหญ่
ถูกแจ้งข้อหาตามพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า
โทษจำคุกสูงสุด สี่ ปี ปรับสูงสุด สี่แสนบาท
และสินค้าที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้คือของกลาง
พอคดีเสร็จก็จะต้องนำไปทำลายนะคะพวกของกลางต่างเหล่านี้
ประเทศไทยไม่นิ่งนอนใจค่ะพยายามแก้ไขปัญหานี้มาโดยตลอด
ก็เพิ่มบทบาทให้หลายหน่วยงานรณรงค์ในการให้ความรู้กับประชาชน
รวมทั้งให้อำนาจในการปราบรามมากขึ้นอย่างรอบด้าน
ทั้งผู้นำเข้าทั้งผู้ค้าตามท้องตลาดรวมถึงผู้ค้าในโซเชียลมีเดียด้วยนะคะ
นอกจากจับกลุ่มคนที่ขายสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาที่พัทยาแล้วทางเจ้าหน้าที่
เขาไปแถวแถวมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ปรากฏว่าร้านเหล้าเต็มไปหมดเลย ปทุม
ใกล้มหาวิทยาลัยลองไปดูกันหน่อยค่ะ
เนี่ยร้านน้องต้องปิดแล้ว เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เขาไปที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีแถวๆนั้น
ก็คือมหาวิทยาลัยกรุงเทพแต่แถวๆนั้นดันมีร้านเหล้าเพียบเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองก็ต้องไปอธิบาย
มีท่าทีไม่พอใจที่ถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าไปจับกลุ่มค่ะ
ร้านไหนก็แล้วแต่ในเขตนี้นะครับขัดคำสั่งหัวหน้าคสชที่ ยี่สิบสองทับห้าแปด
แก้ไขเพิ่มเติมโดยคำสั่งหัวหน้าคสชที่ สี่สิบหกทับห้าเก้า นะครับ
เป็นข้อข้อหกนะฮะข้อหก ทับหนึ่งวงเล็บสองนะครับที่แก้ไขเพิ่มเติมขึ้นมา
มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ถ้าฝ่าฝืนแล้วก็ต้องปิดตลอดไปนะครับซึ่งท่านผู้ว่าเนี่ยจะออกคำสั่งปิด
ร้านนี้เป็นตัวอย่างร้านตอบร้านถัดไปเนี่ยพวกนี้นะครับถ้าอยู่ในเขตแนวโซนนิ่งห้ามจำหน่ายสุราเนี่ยนะครับ
ถ้ายังฝ่าฝืนเปิดอีกคุณก็ต้องโดนจับด้วยนะครับต่อไปนี้ก็คือทางทางพื้นที่เนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายทหาร
นะครับก็จะร่วมกันออกมาตรวจสอบนะครับถ้าพรุ่งนี้ยังเปิดจับได้เลยนะครับ
นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมยังพบความผิดฐานมีการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ซึ่งถือเป็นการจูงใจให้นักดื่มและอาจทำให้เกิดนักดื่มหน้าใหม่
แถมยังขายสุราให้กับเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ
ซึ่งก็มีคำถามว่า ปิดแล้วเนี่ยพรุ่งนี้เขาจะมาเปิดใหม่อีกหรือเปล่า
ใช้ชื่อร้านใหม่เจ้าของร้านคนใหม่เปิดได้ไหม
ผู้อำนวยการส่วนกำกับสืบสวนและปราบรามบอกกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะว่า
กฎหมายป้องกันกลุ่มผู้ประกอบการประเภทศรีถนนชัยแบบนี้เอาไว้แล้วค่ะ
คือเขากลัวว่าพอไปตรวจแล้วก็ไปปิดร้านใช่ไหม
เดี๋ยวอีกคืนนึงมาแล้วเปิดใหม่แต่เป็นชื่อร้านอื่น

แต่เป็นบริเวณสถานที่เดิม
ที่เดิมเปลี่ยนชื่อร้านอะไรแบบนี้มันทำได้หรือเปล่า
เจ้าหน้าที่เขาเลยบอกแบบนี้เลยค่ะว่าใครไปเปิดซ้ำพื้นที่เดิม
ไม่ว่าจะเปลี่ยนชื่อใหม่หรือเปลี่ยนเจ้าของใหม่ก็ตาม
ก็ต้องได้รับโทษแบบเดิม ก็โดนโทษเหมือนกันค่ะ อืม
เพราะว่านี่เป็นพื้นที่โซนนิ่งห้ามขายสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอลเด็ดขาดนะคะ
ซึ่งพื้นที่โซนนิ่งแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกัน
ขึ้นอยู่กับสถานศึกษาและคณะกรรมการของจังหวัดนั้นๆจะเป็นคนกำหนดแล้วก็ตีกรอบออกมานั่นเองค่ะ